แต่ทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมมารู้จักกับแอปพลิเคชันนี้กันหน่อย
ว่าเขามีวิธีการยังไงที่ทำให้หนุ่มคนนี้เนี่ย
เสียเงินจ่ายเงินไปให้กับวีเจสาวเป็นถึงหลักล้านเลยเนี่ยนะคะ
วีดีโอในรูปแบบสตรีมมิ่งออกอากาศแบบเรียลไทม์นะคะ
แล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารหรือว่าแชทกันได้โดยตรงค่ะ
กับพิธีกรวีเจคนที่แสดงอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
ก็มีแอปโซเชียลในรูปแบบวิดีโอสตรีมมิ่งการไลฟ์หรือถ่ายทอดสด

กิจกรรมต่างก็แล้วแต่กิจกรรมก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
แล้วก็พูดคุยกับวีเจแต่ละคนได้ผ่านทางการแชทภายในแอป
นอกจากนี้ส่งของขวัญเป็นไอคอนให้กับเหล่าวีเจเหล่านี้ได้
แต่วิธีการซื้อของขวัญที่เป็นไอคอนนี่แหละคุณผู้ชม

คือใช้เงินจริงไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญในแอป
ก็คือนำเงินจริงนี่แหละค่ะไปแลกเป็นตัวเลขเงินออนไลน์
ซื้อของขวัญส่งให้กับเหล่าวีเจ
ของขวัญก็มีหลากหลายราคาฟรีก็มีไม่เสียเงินก็มี

แล้วเขาก็จะมีในลักษณะที่ว่าสมมุติให้มากหน่อย
ไอคอนอะไรที่เป็นพิเศษหน่อยจ่ายเงินเยอะหน่อย
จะร้องเพลงโชว์จะเต้นโชว์จะมีข้อแลกเปลี่ยนแบบนี้
จูงใจให้คนจ่ายเงินนะคะซื้อไอคอนให้
แล้วก็มีการเพิ่มความสนิทสนมให้มากขึ้น
เหล่าพิธีกรได้รับจากคนที่เข้าไปเล่นในแอปพลิเคชันนี้นะคะ
ก็จะสามารถนำไปแลกเป็นเงินได้จริง

ครบสิบดวงจะร้องเพลงครบดอกไม้ร้อยดอกก็จะเต้นให้ดูเรียกยอด

ก็จะได้เงินอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
หลักแสนก็มีหลักหมื่นหมื่นต้นหมื่นกลางหมื่นไป
ก็มีแล้วแต่แตกต่างกันไป
มีแต่มุมร้ายก็อาจจะไม่ได้

อีกมุมหนึ่งนะมันเป็นช่องทางการเข้าสู่วงการบันเทิง

เป็นช่องทางกันให้กลุ่มวัยรุ่นได้มาแสดงออก
ให้พบปะพูดคุยกับแฟนคลับได้ง่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
เขาบอกว่าไม่ได้โป๊มากแต่เราก็ต้องเซ็นเซอร์นะ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มแหละว่ามันจะมีความผิดหรือไม่ยังไง
เพราะว่าตัวคุณแม่ที่ไปแจ้งความลูกเนี่ยนะ
ก็บอกเลยว่าอยากจะให้ตรวจสอบหน่อย
ไม่อยากจะให้ลูกคนอื่นมาใจแตก
ลูกชายตัวเองเสียเงินเสียทองแบบนี้นะคะ